พ่อแม่ลูกอบอุ่นแล้วใช่ไหมพี่แจ๊คหรือยังไง
บังเอิญดิฉันไปเจอเพื่อนของคุณตายอีกทีนะคะ

ก็เมาส์มอยให้ฟังบอกว่ามันภาพเก่าพี่แจ๊ค

ก็ไม่รู้ว่าทำไมคือคุณทิมเอามาลง

ซึ่งนะคะเขาก็บอกว่า
เรื่องราวเกี่ยวกับที่คุณทีมออกมาฟ้องตอนนั้นจำได้ไหมคะ

โมคะเพราะว่าสารก็ไปสืบได้ว่าที่คุณทิมบอกว่า

เหมือนมีความจงใจว่าจะไม่ได้ส่ง

ส่งไปที่อยู่ที่บ้านเก่าของคุณตาย

ใครจะไปได้รับเอกสารล่ะว่าอย่างนั้นเถอะ
รวมไปถึงคุณตายเขามีหลักฐานเป็นสลิปด้วย

พูดตรงเขาบอกไม่ประสบความเสร็จเรื่องธุรกิจ
ต้องให้คุณตายช่วยออกค่าใช้จ่ายให้บ้านด้วย

เดือนละแสน คือค่าใช้จ่ายต่างเนี่ย
ไม่ใช่ว่าคุณตายจะพึ่งแต่ฝั่งคุณทีมอย่างเดียว

ตอนแรกตอนแรกว่าจะเป็นวันนี้แต่คุณตายขอเลื่อนไปก่อนนะคะ

ส่วนเรื่องคดีที่ฟ้องรองกันเป็นโมคานะคะ

ดูแลลูกตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันจันทร์สี่วันนะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นกำลังใจให้ดูกันต่อไปยาวเลยละกันนะคะ